ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่เพชรชบูรณ์นะคะหลังร้านขายแตงโม
คือปกติแล้วร้านขายแตงโมมันก็น่าจะมีแค่แตงโมเศษแตงโมเปลือกแตงโมแบบนั้นเนาะ
ปรากฏว่าไปเจอถุงดำถุงหนึ่งค่ะ

พอเปิดดูเท่านั้นแหละยาบ้ากว่าหนึ่งแสนสามหมื่นเมตร
อยู่หลังร้านแตงโมเฉยเลยนะคะ ครับ
สองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจโรงพักบึงสามพัน
จังหวัดเพชรชบูรณ์เขาไปตรวจสอบถุงดำต้องสงสัยที่ถูกวางทิ้งไว้หลังร้านขายแตงโม
มันมีถุงดำวางอยู่สองถุงใหญ่ใหญ่เลยแล้วก็มีถุงบรรจุขนมวางอยู่ด้วยอีกหนึ่งถุง
พอเปิดดูเท่านั้นแหละค่ะยาบ้าเพียบเลยนับรวมกันแบบเน็ตเลยนะ
เมตรค่ะตำรวจเขาก็ยึดเอาไว้เตรียมขยาย
ติดมาดำเนินคดีให้ได้เจ้าของร้านขายแตงโมเขาเล่าให้ฟัง
นะคะว่า เขาเนี่ยออกไปขายแตงโมในตลาดเสร็จแล้ว
ก็กลับมาที่ร้านที่ใช้เป็นที่เก็บแตงโมนี่แหละอยู่
ก็เห็นถุงดำอยู่หลังร้านแบบผิดสังเกตไม่ได้วางเอาไว้ไม่ได้เอาอะไรไปทิ้งแล้วมาจากไหนก็เลยกลัวว่า
เอ๊ะใครเอามาวางมีอะไรเป็นอันตรายหรือมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
รีบแจ้งสารวัตรกำนันให้ประสานตำรวจมาตรวจสอบเลยค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเอามาวางทิ้งไว้ตอนไหน
เพราะว่าจะปิดร้านนี้ตอนกลางวันไปขายที่ตลาดค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับมาเก็บโค้งเก็บของเอาของอะไรอย่างนี้ตอนช่วงค่ำหน่อย
ตำรวจก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะถูกกดดันหรือไม่ก็เจอด่านตรวจยาเสพติด
ก็เลยเหมือนเอามาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วตัวเองก็หลบหนีไป
เดี๋ยวจะมีการขยายผลเพื่อตามล่าหาตัวขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ